เจ้าของคนขายก็ไม่ธรรมดานะคุณธรรมดา

ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงจริง
เพราะว่าเนี่ยคนขายเขาเป็นพ่อค้าลิเก
นั่นไงเขาเป็นลิเกเก่าค่ะ
เขาก็เลยนำไอเดียในการที่เมื่อก่อนเคยเล่นลิเกแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้เล่นไง

แล้วก็ประกอบรถซาเล้งให้เป็นโรงลิเก
เคลื่อนที่ไปตามที่ต่างแล้วก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยนะคะว่าลูกค้าให้ความสนใจกันแค่ไหนนะคะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยแล้ว
ยังไงล่ะลีลาการร้องเพลงไม่แพ้นักร้องลูกทุ่งเสียงทองเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นพระเอกลิเกก็ได้นะ
มาขายก๋วยเตี๋ยวจะสั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรดี
คุณให้มันมีความคล้องจองกันนิดนึง

ไม่ห้ามผมดิ ไปฟังพี่เขาดีกว่านายสนอแสงมณีอายุห้าสิบสี่ปีค่ะเขาเป็นอดีตพระเอกลิเกที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ก็ทำให้มีลูกค้าแวะเวียนไปซื้อกันตลอดทั้งวันก็ทีมข่าวเราก็ถามไงยังไงทำไมถึงได้มาแต่งชุดลิเกแบบนี้
นายสนอเล่าให้ฟังบอกเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพระเอกลิเกของคณะเสน่ห์แสงมณีที่จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นคณะของคุณพ่อค่ะจนเรียกว่าวันเวลาล่วงเลยถูกไหมลิเกก็ได้รับความสนใจน้อยลงเศรษฐกิจย่ำแย่ไม่มีคนจ้างงาน
ก็เลยต้องไปทำงานรับจ้างนานเจ็ดปีเก็บหอมรอมริบมาได้ก้อนหนึ่งก็เลยมาลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวในรถซาเล้ง
ตระเวนไปเรื่อยตามแหล่งชุมชนตามหมู่บ้านตามวัดวาอารามที่มีคนไปทำบุญแต่ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจไงคุณ
เพราะว่ายังไงร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็มีเยอะก็เลย ปิ้ง ใส่ชุดลิเกดีกว่าเพราะว่าจะช่วยดึงดูดความสนใจให้กับผู้คน ไอเดีย
ก็เลย ตกแต่งร้านนะคะก็คือต่อลำโพงเข้าไปในรถติดไมโครโฟนเอาไว้ร้องเพลงเรียกลูกค้า
พอทำแบบนี้ลูกค้ามากันแน่นเลยล่ะค่ะ
มันมันเป็นอาชีพนะครับ เมื่อก่อนแก
ลิเกอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชุดเก็บไว้ทำไมเมื่อ
ไม่ได้แล้วไม่มีคนหา เพราะมีอายุเยอะ ก็เอามา
แต่งอย่างนี้ดีกว่า มาขายของจะได้ไม่พังไปเปล่าๆ นายสนออยากจะถามถามถามถามถามเหลือถามว่า
เกินเกินเกินว่าว่าว่าว่าว่า ก็เห็นเขามีแอคโคด้วย คุณจะเอ็กโคไปไหน
เขาติดไมค์ ลูกคอไงลิเกลูกคอ อ๋อ
อยากรู้เหลือเกินว่าตอนนี้มีแม่ยกติดตามไหม
แน่นอนอยู่แล้วนอกจากแม่ยกเนี่ยลูกค้าเขาแน่นร้าน
เพราะว่าทำแบบนี้นะคะ
ก็จะได้เป็นการช่วยอนุรักษ์การแสดงพื้นบ้านอย่างลิเก
เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันด้วยนะคะ
แล้วก็ทำให้เห็นว่าไม่ใช่เฉพาะอยู่บนเวทีนะ
อยู่ที่ไหนก็สามารถดูลิเกได้
ใครอยากจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวลิเก
จะไปทานอาหารอร่อยก็เดินทางไปได้ค่ะ
ขายประจำอยู่ที่วัดไร่ขิงอำเภอสามพราน
วัดศรีสะทองวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ช่วงบ่ายก็ตระเวนขับไปขายตามหมู่บ้านนะคะ
ส่วนราคาค่ะชามละสามสิบบาทเท่านั้น

แล้วก็มีเมนูทางก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ

ติดต่อไปได้ เลยใช่ค่ะจะรับไปจัดนอกสถานที่ก็ได้คุณจะบวชคุณจะแต่งงาน
จัดงานอะไรทำบุญอะไรเนี่ยก็เรียกพี่เขาไป เสิร์ฟของเขาด้วยนะ
เอาใส่พานพานเงินแล้วตรงชุดเครื่องปรุงเขาจะเป็นลักษณะคล้ายกับผ้า
อบ คือใส่ใจทุกรายละเอียด ใช่ มีรายละเอียด
เสิร์ฟมาอย่างนี้ได้แล้วคุณลูกค้า
วันนี้ขอลาไปก่อน
เตรงเตรงเตรง
เตรงเตรงเตรงเตรง
เตรงเตรงเตรงเตรงเตรง